ค่ะช่างฝากดูแลน้องเต่าเหลืองด้วยนะคะเดินทางมาไกลค่ะเดี๋ยวกลับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพต้องเช็คสภาพรถนิดนึงรถอยู่ที่ไหนนะคะอ๋อเดี๋ยวขับมาให้ให้รอตรงนี้ได้ค่ะฝากด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะเตรียมตัวกลับมาทำงานหรือว่าขับรถเดินทางไกลกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหลายคนหยุดพักผ่อนในช่วงสงกรานต์อาจจะหยุดวันนี้ต่อเนื่องก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะเพราะว่าวันนี้ไปถึงสุดสัปดาห์เนี่ยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะหลายพื้นที่ก็ชุ่มฉ่ำบางพื้นที่ฝนตกหนักมีลูกเห็บลมพัดแรงกันด้วย
เป็นภาพดาวเทียมค่ะจะทำให้เราเห็นว่าณปัจจุบันนี้นะคะมีกลุ่มเมฆปกคลุมพื้นที่ใดบ้างจะได้คาดการณ์ถึงการที่จะมีฝนตกในหลายพื้นที่แน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนเพราะว่าอะไรคะบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีหย่อมความร้อนคือโดยรวมแล้วเนี่ยประเทศไทยเราร้อนอยู่แล้วโดยเฉพาะนี่คือหน้าร้อนแต่ว่ามันมีความเย็นค่ะอากาศ
ชมจะเห็นดังภาพนี้เลยเป็นลักษณะฝนตกกระจายหลายพื้นที่นะคะบางพื้นที่ตกหนักอย่างเช่นช่วงประมาณสักหกโมงเย็นจะเห็นว่าพื้นที่สองจุดใหญ่ๆก็คือแถบจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงลำพูน
ก็จะมีฝนตกมากเป็นพิเศษส่วนเสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมจะเริ่มเห็นฝุ่น
กลุ่มฝนเนี่ยเกาะกลุ่มกันหนาทึบปกคลุมกันหลายจังหวัดเลยนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนแถบที่เป็นติดกับด้านฝั่งตะวันออกนะคะ
ก็จะมีฝนตกหนักมากหน่อยก็เฝ้าระวังเพราะว่าจะมีทั้งลูกเห็บตก
ลมพัดแรงฝนฟ้าขนองค่ะเฝ้าระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกันด้วย
ส่วนคลื่นทะเลนั้นนะคะยังเรียกได้ว่าเป็นทะเลสงบคลื่นไม่สูงมากนักนะคะ
สามารถออกเรือได้แล้วก็ท่องเที่ยวกันได้แต่ก็ระมัดระวังความปลอดภัยกันด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นไหนลงใต้มาดูคลื่นแล้วจะพาคุณผู้ชมไปที่พังงา
ไปที่เกาะพระทองไปดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาติกันหน่อยนะคะ
ไปกันยามค่ำคืนแบบนี้เลยค่ะไปส่องดูอะไรล่ะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยมาดูมาดูปูไก่ค่ะ
มันกำลังเดินออกหากินในยามค่ำคืนแล้วไม่ใช่แค่ปูไก่ตัวใหญ่ใหญ่นะคะ
ยังมีฝูงปูเสฉวนยักษ์ที่มากันเป็นกองทัพค่ะ
ร่วมกันเป็นกลุ่มออกมาหากิน
ชาวบ้านบอกว่านี่คือวิถีชีวิตที่เกิดจากธรรมชาติจริง
ชาวบ้านเองก็ตื่นตาตื่นใจ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยเห็นธรรมชาติแบบนี้

อย่างไรก็ตามเราอาจจะไปส่องไปดูมันได้นะคะ
แต่ก็ระมัดระวังการไปรบกวนวิถีชีวิตของมันด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้มีชาวประมงออกวางอวนปลากระพงค่ะ
แล้วก็มีเต่าตะหนุตัวใหญ่น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม

ชาวบ้านจึงช่วยกันนำมันกันมาขึ้นฝั่ง
แล้วก็รีบแจ้งเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก
ให้มารับตัวไปพักฟื้นและรักษาอาการบาดเจ็บ
ก่อนที่จะส่งมันคืนสู่ท้องทะเลต่อไป
ก็เรียกได้ว่าจะต้องช่วยเหลือดูแลกันนะคะ
พยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเล
เป็นทรายเป็นดินเป็นน้ำ

ส่วนใครกลับมาเตรียมทำงานแล้ว
ขอให้มีพลังกายพลังใจต่อสู้กับการทำงานและต่อสู้กับโรคภัยกันต่อไปนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูแลรถของท่านด้วยเพราะรถก็จะช่วยดูแลเราอีกที
ดิฉันขอตัวไปถามหาเจ้าเต่าเหลืองของดิฉันก่อนนะคะ
ไม่รู้อยู่ที่ไหนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
รถดิฉันล่ะคะออกมาแล้วสบายใจฝากด้วยนะคะ